อันนี้นะคะมีคนร้ายไปขโมยของที่อยู่หน้ารถจักรยานยนต์จอดเอาไว้

ปรากฏว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ผักอะไรทิ้งเอาไว้ตรงตลาด
ปรากฏคนร้ายมาฉกไปหมดเลยนะคะ
และเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนค่ะ
นี่แหละภาพจากกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งบนถนนอุตรกิจในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
บันทึกภาพนาทีที่คนร้ายเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนค่ะ
นี่เขาขับวนเวียนนะเหมือนกับดูรัดเหลาก่อน
แล้วก็ขับไปเรื่อยจนกระทั่งมาเห็นเป้าหมายเป็นรถจักรยานยนต์ที่มีกับข้าวอะ
เนื้อไก่ผักสดเอยแขวนเอาไว้ที่หน้ารถนะคะ ซึ่งเจ้าของรถไปไหนเจ้าของรถก็เข้าไปจับจ่ายสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแต่ทิ้งของเอาไว้หน้ารถ
คนร้ายคนนี้ค่ะสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ เขาก็เลยลงจากรถมา แล้วก็นี่เลย
ฉกถุงกับข้าวที่อยู่หน้ารถเนี่ย เอาไปเลยนะคะ ตอนแรกหยิบถุงหนึ่ง
แล้วก็ดูลาดเราไม่มีเจ้าของเจ้าของยังไม่ออกมา กลับมาหยิบอีกถุงนึง แล้วก็ขึ้นรถขี่ออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งพนักงานของห้างบอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ช่วงเช้าเลย แปดนาฬิกา ส่วนผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบ ปีขี่รถมาคนเดียว ก็เลยต้องเอาของทิ้งไว้หน้ารถแบบนี้นะคะ
รากฏออกมาของที่ซื้อมาถูกขโมยไปสองถุงเลยนะคะหลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็แจ้งตำรวจสภ.เมืองกระบี่ให้เข้ามาตรวจสอบเหตุแต่ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเพียงแค่ลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ เพราะทราบจากผู้เสียหายว่าก่อนเกิดเหตุก็แวะซื้อของในตลาดห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่มากแล้วก็เลยเข้าไปซื้อของเพิ่มเติมในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่กลับออกมาอ้าว